สำหรับหนุ่มเจเจกฤษณภูมิหลังจากที่มีการโพสต์ภาพเป็นรูปเท้าของแฟนสาวต้าเหนิงกัญญวีเนี่ยบนหน้าอกของตัวเอง
เห็นแล้วเหมือนกัน ก็เจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันนะว่ามันไม่เหมาะสม
โดยให้เหตุผลว่ามีคนรอบข้างเตือนว่าเป็นภาพที่มันเกินงาม

แต่ส่วนตัวก็มองว่าเป็นเรื่องขำไม่ได้เครียด

ผมผิดเองครับเพราะว่าผมเป็นคนลงรูปเองใช่
แล้วก็จะปรับปรุงตัวคิดเยอะเวลาจะลงรูปอะไร
เพราะว่าปัจจุบันนี้โซเชียลมีเดียนะคะถ้าเราแบบ
ทำอะไรนิดหน่อยผิดไปเนี่ยกระแสที่กลับมาเนี่ยมันค่อนข้างแรง